เอาล่ะเรามาดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์หรือว่าทั่วไป
ก็แล้วแต่มีเรื่องของมิจฉาชีพอยู่เยอะ
อย่างเรื่องของออนไลน์ค่ะมีนักตุ๋นออนไลน์
ติดอันดับหนึ่งในสิบที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดนะคะ
เรื่องราวข่าวก็คือว่าเจ้าตัวนี้นะคะ
ไปหลอกขายตู้แช่ตู้เย็นแล้วก็ทำมานานหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะยอมรับว่าทำจริงโกงจริง
แต่ตอนนี้เลิกแล้วเพราะว่าเรื่องของความเจ็บป่วยนี้นะคะ
เกิดขึ้นกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องของกรรมนี่แหละ

พันธมตเอกพรศักดิ์เหล่ารุจิราลัย
ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ

แถลงข่าวจับกลุ่มนายธนาวัน นายธนวัฒน์วงเจริญสิริค่ะ
ผู้ต้องหาหลอกขายเครื่องตู้เย็นตู้แช่
นำเข้าจากต่างประเทศในราคาถูก
ประกาศขายผ่านเว็บไซต์ขายของ

ผู้เสียหายในโลกโซเชียลเนี่ยเตือนภัยกัน
แล้วก็ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบมิจฉาชีพ
ที่ก่อเหตุและต้องการตัวมากที่สุด

เชียงใหม่พิศนุโลกภูเก็ตสุโขทัยและราชบุรีด้วย
โดยตำรวจติดตามขยายผลและจับกลุ่มได้
คอนโดมิเนียมย่านเพชรเกษมนี้เองนะคะ
พอจับกลุ่มได้นายธนวัฒน์สารภาพ
บอกว่าได้นำภาพสินค้าต่าง

มาโพสต์ขายในเว็บไซต์ขายของ
ที่เราคุ้นเคยกันดีเว็บขายดีดอตคอมเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขายราคาถูกกว่าทั่วไป
พอเหยื่อสนใจหลงเชื่อก็โอนเงินมาให้
เสร็จก็ปิดมือถือปิดช่องทางติดต่อ
ปิดไลน์ตัดการสื่อสารทันทีเลย
อย่างผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปซื้อตู้แช่ไงคุณ
แล้วตู้แช่มือสองก็จริงนะ
ราคาปกติเวลาซื้อมือสองมาสัก สี่ห้าพัน

แล้วเห็นว่ารูปที่เขาถ่ายมาลงดูดีเลยแหละ
ดูสวยเลยล่ะก็เลยตัดสินใจซื้อ

ไซต์ที่เขาขายมันก็พูดถึงก็เป็นช่องว่างนะ

เพราะตัวเองก็เคยโดนโกงโดนหลอก
ซื้อของออนไลน์มาก่อนหน้านี้ถึงสองครั้ง

โดนหลอก ไป ด้วย โอ้โ ฮ

ใช่คือเขาบอกเขาเสียใจถึงขั้นร้องไห้ฟูมไฟเลยนะ
เอาล่ะฉันจะแก้แค้นด้วยการทำแบบนี้บ้างนะคะ
ก็เลยหลอกผู้เสียหายขายของผ่านออนไลน์
แล้วก็ติดเป็นนิสัยเพราะว่าไม่ถูกจับไงคะ
ทำมาอย่างต่อเนื่อง หกถึงเจ็ด ปีนะคะ
เขาบอกว่าเขามีรายได้เดือนละแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
มีเหยื่อหลงเชื่อวันละสองถึงสามคน
ทำมาตลอดระยะเวลายาวนานกว่าเจ็ดปี
แต่ว่าเขาบอกว่าเพิ่งหยุดเมื่อเดือนที่แล้วประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
หยุดไปเนี่ยเขาบอกว่าจริงเขาแพ้ภูมิตัวเอง

ยิ่งทำไม่ดีเนี่ยเหมือนเหมือนกับเป็นการสร้างกรรม
อาการของตัวเองก็จะหนักขึ้นเรื่อย
ว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งเขาบอกว่า
ทุกเช้าตื่นมาเนี่ยก็จะมีอาการแบบเหมือนเจ็บเข่า
เหมือนปวดเนื่องจากโรคที่เป็นอยู่

ก่อเหตุหลอกลวงประชาชนก็ขอให้หยุดนะคะ
ก็หันมาทำอาชีพขายปลาทะเลทางเว็บไซต์แทน
ซึ่งปกติเขาก็มีอาชีพขายปลาทะเลอยู่แล้ว

คือเพิ่งคิดได้นะในช่วงของเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ขณะที่ตำรวจก็ขอให้ผู้เสียหาย
ที่เคยตกเป็นเหยื่อของนายธนวัฒน์นั้น

แจ้งที่สอนอหรือว่าสพในพื้นที่

แล้วก็อายัดตัวเอาไว้เพื่อจะดำเนินคดีต่อไป
เรื่องแบบนี้คือหลายคนโดนอาจจะไม่ใช่คนนี้

โดนหลอกซื้อรองเท้าห้าพันบาท
แล้วทุกวันนี้ยังติดต่อกับคนขายได้อยู่เลยนะ

บอกว่าฉันจ่ายไปประมาณ สองพัน สามพัน

ก็ไม่ดำเนินการไม่แจ้งความอะไรกับตำรวจ

แล้วก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวัน
จะได้เอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุแบบนี้

บางคนก็แฝงตัวมาในลักษณะขายของออนไลน์

ทำให้คนในวงการขายของออนไลน์แทบ
ท้เขาเสียชื่อตามไปด้วยนะครับ